คุณผู้ชมคะอีกเรื่องหนึ่งที่เรานำเสนอข่าวต่อเนื่อง
กรณีของน้องยายาเด็กหญิงวัยแปดขวบเรียนอยู่ชั้นป๒
คือน้องไปเล่นน้ำกับเพื่อนห้าคน
แล้วทีนี้ก็มีการแบบเชียร์กันให้กระโดดลงน้ำ
น้องกระโดดลงน้ำแล้วก็จมหายไป
โอ้โหเราเนี่ยเกาะติดปฏิบัติการค้นหา
เมื่อวานนี้ช่วงเย็นประมาณหกโมงครึ่งค่ะ
เจอแล้วนะคะปฏิหารไม่มีจริง
น้องเสียชีวิตแล้วค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยตอนที่คุณแม่ไปเจอภาพ

ยาย่าออกมาให้แม่เห็นหน่อยยา
ย่า ย่าออก
มาเถอะลูก แม่เป็นห่วงแม่

หมดแท้ง
พันละร้อยห้าสิบ

แม่อยากเห็นลูกของแม่

โน้อย่าร้อย

คมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะน้องยาย่าวัยแปดขวบเนี่ยก็ไปกับเพื่อนห้าคน
คือก็ไปเล่นกันที่คลองตลุบค่ะ
ที่หมู่หนึ่งบ้านนาเหนืออำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลก
ทีนี้เขาไปเล่นไปเล่นครูนักเรียนกัน
ใช่ค่ะทีนี้น้องยาย่าก็เลยเล่นน้ำแล้วก็กระโดดลงไปทีนี้กระแสน้ำตอนนั้นมันแรงมากคุณผู้ชมพัดน้องเนี่ยไปไกลห้าสิบกว่าเมตรแล้วเพื่อนๆวิ่งตามนะ
คว้าแต่ว่าน้องยายาก็จมหายไปต่อหน้าต่อตาเพื่อนเลยค่ะ
ทีนี้กู้ภัยมูลนิธิประสาทบุญยสถาน
แล้วก็ชุดประดาน้ำลงไปค้นหาน้องยายา

แล้วเมื่อวานนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันงมค้นหาต่อ
พ่อแม่ญาติพี่น้องชาวบ้าน
มารอดูด้วยความหวังว่าจะเจอน้องยายา
อย่างพ่อกับแม่เนี่ยนะคะคือมองอยู่ตลอดสองฝั่งคลองเลยนะ
ว่าเจอไหมลูกอยู่ตรงไหน
แต่การค้นหาเมื่อวานก็ลำบากค่ะ
เพราะว่าระดับน้ำในคลองมันสูง

บางช่วงเนี่ยนะเป็นน้ำหมุนวนวนเจ้าหน้าที่เอง
ก็ต้องระมัดระวังอันตราย
ทีนี้เขาก็มีการทำพิธีตามความเชื่อ

ก็มาจุดทูบสิบแปดดอก
เพื่อที่จะไหว้เจ้าที่เจ้าทาง
ขอให้ค้นหาน้องยายาเจอโดยเร็ว
แล้วขออย่าให้มีอะไรมาบังตาเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ลงงมค้นหา

คือชาวบ้านเขารู้กันเลยว่าน้องยายาเป็นเด็กกระตันยู
คอยดูแลทุกคนในหมู่บ้าน
แล้วมันก็มีเรื่องของความเชื่อด้วยค่ะ
เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขาให้แม่ของน้องยาย่าเนี่ย
ไปเอาหมอนของน้องโยนลงไปในน้ำ
เพื่อเป็นการ ทดสอบ กระแสน้ำเกาะกิ่งไม้ตรงนั้น
สมมุติถ้าเกิดหมอนไปติดอยู่ตรงไหน
สันนิษฐานว่าน้องน่าจะจมอยู่ตรงนั้น
กู้ภัยจะได้งมค้นหาตรงนั้น

ก็งมค้นหาจุดนั้นเป็นชั่วโมงเลยค่ะ

ก็เลยปล่อยหมอนให้ลอยตามน้ำไปเรื่อย
อันนี้เป็นความเชื่อของคนในหมู่บ้าน

หนูอยู่ตรงไหน
ให้มาบอกแม่ว่าลูกยังมีชีวิตอยู่ลูกยังไม่ตาย
แม่ไม่รับหนู
หนูจะนอนรอแม่ที่ข้างต้นไม้

ให้แม่จุดทูปแล้วแม่ก็เรียกหนู ให้แม่
เรียกหาหนูเยอะ
นี่เป็นช่วงการสัมภาษณ์ที่แม่ยังคงรอคอยนะครับ
ว่าจะมีปฏิหารพบเจอน้องชมพู่หรือไม่นะครับ

บอกว่าหลังจากที่น้องยายากระโดดลงในคลองแล้ว
แล้วมันพลัดออกไปประมาณห้าสิบเมตรเนี่ยนะ
เพื่อนก็ยื่นไม้ให้น้องยายาจับ
แต่สุดท้ายก็พลัดไปอีกเพราะว่าสู้แรงน้ำไม่ไหว
ทีนี้มันมีจังหวะที่น้องโผล่ขึ้นมาเกาะกับกิ่งต้นมะนาว
ที่อยู่ห่างจากสะพานเนี่ยน่าจะถูกหนามกิ่งต้นมะนาวเนี่ยตำน้องยายา
ก็เลยปล่อยมือแล้วก็จมน้ำหายไป
ทีนี้เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ละความพยายามในการค้นหานะคะ

เดินไปดูเจ้าหน้าที่ลงไปงมค้นหาแล้วก็ตะโกนเรียกชื่อยายา
ยาย่าอยู่ริมตลิ่งเนี่ยหวังว่าจะได้เจอกับลูกสาวอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เจ้าที่เจ้าทางเปิดที่กกอกรักษาอยู่แถวนี้ ให้เจอเถอะเอาคืนมาสภาพไหนก็ได้โอกาสให้สักครั้งให้เห็นลูกเลย คือลูก ให้เจอครั้งสุดท้ายเอง ไหนเขาบอกว่า

สุดพอดีเลยเหรอ สุดแล้ว

โอ้โหเห็นภาพนี้แล้วก็สะเทือนใจค่ะคุณผู้ชม

ก็ดำเนินมาถึงช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ประมาณสักหกโมงครึ่ง
เจ้าหน้าที่เจอร่างของน้องยาย่า
ห่างจากจุดที่น้องจมหายไปประมาณหนึ่งกิโลเมตร

เจ้าหน้าที่เนี่ยอุ้มร่างน้องยายาขึ้นมา

นะเดี๋ยวน้องจะไปไม่สบายยังมีห่วงอยู่
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยนะคะการชนะสูตรเนี่ย
ไม่พบบาดแผลไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
แต่ว่าตามเนื้อตามตัวของน้องยาย่าเนี่ย
ก็มีรอยแผลถลอก
เพราะว่าถูกกิ่งไม้ถูกเศษสวะในลำคลองเนี่ย
มันเกี่ยวมันครูดตามร่างกาย
หลังจากนั้นก็ส่งศพน้องไปให้แพทย์ชนสูตรอีกครั้งหนึ่ง

นำไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดหน้าพระธาตุหรือว่าวัดเหนือต่อไปนะคะ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ